คุณผู้ชมเรื่องของอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเด็กเล็กอะค่ะบางทีเนี่ยเขาก็ซุกซนเดินเล่นวิ่งเล่น
เดินข้ามถนนค่ะเด็กน้อยห้าขวบเดินข้ามถนนถนนใหญ่สี่เลนนะคะรถกระบะพุ่งชนอย่างแรง
น้องเนี่ยเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมที่เราวงกลมไว้น้องพุ่งกระเด็นไปห้าเมตรนะคะ ครับ
รถกระบะสีดำคันนี้ค่ะชนน้องหนูน้อยวัยห้าขวบไป
ภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนสายบ่อทองหนองเสม็ดนะคะ
หมู่หนึ่งตำบลบ่อทองจังหวัดชนบุรี ครับ
เป็นนาทีชีวิตเลยของเด็กหญิงคนนี้ที่กำลังเดินข้ามถนนและถนนใหญ่มาก
ถนนสี่เลนนะคะน้องห้าขวบข้ามถนนไม่เป็นหรอกไม่ได้มองซ้ายมองขวา
เดินผ่านไปเลยแล้วรถกระบะทะเบียนงองูชฉิงหกสี่หนึ่งเจ็ดชนบุรีคันนี้ ก็ขับมาด้วยความเร็วเห็นไหมคุณ ใช่ครับ
เบรกไม่ทันชนน้องเข้าเต็มแรงอย่างจังหนูน้อยคนนี้กระเด็นไปห้าเมตรเลยนะคะ
หลังจากนั้นคุณเห็นไหมคะคุณพ่อของน้องวิ่งเข้ามาอุ้มร่างน้อง
แล้วก็รีบนำลูกขึ้นรถกระบะคันนี้เลย
เพื่อที่จะไปส่งที่โรงพยาบาลบ่อทองครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองมกราคมประมาณตอนห้าโมงเย็น
นายวัชระและนางเอี่ยมลักษณ์ทานประเสริฐคือพ่อของแม่ของหนูน้อย
เรียกว่าน้องบีนามสมมุตินะน้องบีห้าขวบเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือลูกสาวอะ
เดินตามพ่อกลับมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างเด็กก็จะเดินตามพ่ออยู่แล้วอะค่ะ
พ่อแม่ไปไหนก็เดินตามแล้วก็เดินเล่นหลังจากนั้นเดินข้ามถนนไปเลย
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนี่แหละแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถกระบะ
เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนคุณเขาก็พาน้องไปส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที
แล้วก็รถกระบะคันที่ชนเขาก็รับผิดชอบให้ทุกอย่าง
คุณรู้ไหมอาการของน้องบีเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้าง
แพทย์ทำการเย็บที่ใบหน้าให้ห้าเข็ม แต่ไม่พบส่วนอื่นที่มีอาการบอบช้ำเลย
นี่น้องกำลังยืนเดินเหินได้ปกติมีแต่หน้าที่บาดแผลเท่านั้น
นี่คุณเดินออกมาจากโรงพยาบาลมีแผลที่ใบหน้า
ไม่มีอาการบอบช้ำที่ร่างกายเลยนะคะไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่น้องบีกันค่ะ
ก็อยากบอกครอบครัวคนอื่นด้วยค่ะว่าให้ดูแลลูกให้ดี
เพราะว่าเด็กตัวแค่นี้เนอะถ้าเป็นอะไรไปคือว่าคือจบอะเนาะ
รถมันพังมันยังซ่อมได้อะแต่ถ้าคนเป็นอะไรไปมันเอากลับคืนไม่ได้
อะค่ะ หลังจากนี้เราก็คือจะไม่ปล่อยลูกแบบนี้ ไม่ไม่ปล่อยแล้ว อะ
เป็นบทเรียนราคาแพงของพ่อแม่ ต้องบอกอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ลูกเล็กแบบนี้ค่ะเดินริมถนนนี่ไม่ได้เลยต้องจูงกันดีนะคะ
ต้องบอกว่าน้องคนนี้โชคดีรอดตายแบบหวุดหวิดแบบปฏิหารนะ
เพราะเขาเชื่อกันแบบนี้คุณคือคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับตัวเลข ยังไง
คือลูกสาวเนี่ยน้องบีเนี่ยนะจะอายุครบห้าขวบในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะครับ
แล้วก็ดันคุยกันไปคุยกันมากับคนขับรถกระบะที่ขับมาชน
คนที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาก็เกิดวันที่สิบเจ็ดเหมือนกัน
แต่คนละเดือนกันคือวันที่สิบเจ็ดวันที่เดียวกัน
ก็เลยเหมือนว่าเลขสิบเจ็ดมันมีความเกี่ยวพันกับน้องเขา
แล้วก็เลขสิบเจ็ดเนี่ยมันไปตรงกับเลขท้ายรถกระบะคันที่ชนน้องเขา
ก็คืององูฉอฉิงหกสี่หนึ่งเจ็ด ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของเลขสิบเจ็ดหรือเปล่า
อย่างที่บอกว่ามันมีความเกี่ยวพันกับ๑๗เลข๑๗

สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกวันที่สิบเจ็ดมกรานี้ด้วย
อันนี้อันนี้บังเอิญหรืออะไรคะคุณ
คุณชิสาพอแล้วฮะถ้าพูดเยอะกว่านี้เกลี้ยงแผงแล้วครับ
ก็อยากจะให้ไปลงทุนสนับสนุนภาครัฐกันนะคะ